ไปที่ขอนแก่นครับมีอุบัติเหตุเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ย
เหมือนจะไปเบียดมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมฮะพอเบียดปุ๊บ
คนบนมอเตอร์ไซค์ก็ล้มลงไปบาดเจ็บ แต่ทีนี้รถตู้ ค่ะ
ไปเลยฮะขับไปเลยพลเมืองดีมาเห็นคนแถวนั้นเห็น
คนแถวนั้นก็ตะโกนเฮ้ยหยุดหยุดรถตู้ชนคน
รถตู้ชนคนรถตู้ชนแล้วหนีเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพลเมืองดีนะ
ขับตามไปเลยจะเอาเรื่องให้ได้ฮะ
บอกให้จอดรถ เมื่อกี้ชนน้องเขาล้มจอดรถเดี๋ยวนี้เลย
ลุงเบรกรถให้หน่อยคันข้างหลังมันชนรถหนี
จอด
ชนน้องเขาล้มเมื่อกี้ไม่ไม่คุณไม่จอดไม่ลงไปดูน้องเขาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ขับหนีทำไมลูก แล้วทำไมไม่จอดมองดูน้องเขาเมื่อกี้พี่
น้ำใจอะมีหน่อย ลุงวนกลับเข้าไปเดี๋ยวผมตามลุงไปวนไปดู
ครับเดี๋ยวผมไม่รับผิดชอบหรอกครับ ถ้ารับผิดชอบพี่ก็ต้องกลับไปแล้วคุณลงมาเลย รับเรียนแต่คุณชนค่ะคุณต้องจอด คนเรามันต้องมีน้ำใจกันบ้างสิพี่ ไปรับนักเรียน โอ้ย นี่แหละ
ตามอยู่ตั้งนานไม่จอดสักทีสุดท้ายไป
ว่าลุงลุงที่ขับรถตู้ทำไมไม่จอดไม่ให้ความช่วยเหลือคนที่เขาประสบอุบัติเหตุหน่อย
แต่ลุงก็อ้างไงบอกต้องรีบไปส่งต้องรีบไปรับนักเรียน
ไปส่งนักเรียนเนี่ยเหตุเกิดช่วงเย็นหน่อยคุณผู้ชมเกือบเกือบห้าโมง
ของวันที่แปดพฤศจิกายน รถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ยไปชนมอเตอร์ไซค์ก่อนนะ
แล้วก็ขับออกมาเลยตรงบริเวณตลาดโต้รุ่งถนนรื่นรมที่ขอนแก่นครับ
ชาวบ้านเขาเห็นกันเยอะก็ช่วยกันดักรถตู้ไว้
แต่รถตู้เนี่ยขับหนีไงพลเมืองดีรู้สึกจะเป็นนักข่าวด้วยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม ไปครับหวังให้ ลงมาจอดมา อันนี้คือชนแล้วหนีนะ
ดูผู้เสียหายซะหน่อยแหมไม่ดูดำดูดีเลยลุงเนี่ย
สุดท้ายก็ตามไปทันครับ แต่พอเปิดกระจกก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ตอนที่โตเถียงกันคุณผู้ชมคนขับรถตู้เนี่ยบอกจะรีบไปส่งนักเรียน
แล้วก็ไม่ยอมวนรถกลับไปดูคู่กรณีเลย กลายเป็นพลเมืองดีนี่แหละนะ
ที่ต้องวกรถกลับไปดูคนเจ็บแทนแต่คุณผู้ชมตอนไปถึงเนี่ย
อ้าวไม่เจอคนเจ็บแล้ว คนเจ็บหายไปแล้วครับ
หลังจากนั้นพลเมืองดีก็เลยขี่รถไปที่สภแถวนั้นที่ใกล้
ก็ไปเจอกับคนเจ็บครับก็เลยเอาคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายเนี่ย
เอาไปให้คนบาดเจ็บใช้ในการแจ้งความกับคนขับรถตู้นั่นเอง
มารู้จักกับพลเมืองดีคนนี้หน่อยเขาชื่อพี่สุภาพรซาซุมครับ
นี่เธอเล่าให้ฟังนะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงสามแยกถนนรื่นรม
ตัดกับถนนกลางเมือง ตอนเธอขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เจอมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บนะจอรอสัญญาณไฟเลี้ยวขวาอยู่ตรงถนน
ล้มลงไปเลย ชาวบ้านก็ตะโกนตะโกนบอกให้รถตู้จอดเดจอดเดไปชนคนเนี่ย อ่า
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเลยให้คนขับรถตู้เนี่ยกลับมารับ
ชอบไปฟังพี่สุภาพรหน่อยครับ จอดรถเดี๋ยวนี้เลย มีใบขับขี่หรือเปล่าคือเขาก็ถามแต่ลุงเขาก็แบบเหมือนคล้ายๆว่าอ้ำอ้ำอึ้งก็คือบ่ายเบี่ยงไม่ไม่ตอบมีแต่บอกว่าเออเดี๋ยวจะวนรถกลับไปดูแต่ในขณะที่ตอบว่าวนรถกลับไปดูคือ
จะเพิกเฉยเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในทางกลับกันถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอะเราจำไม่ได้ในป้ายทะเบียนรถอะ
เราก็อยากตามตามให้เขาเหมือนกัน

โอ้โหสุดยอดครับพี่สุภาพรนะ
คือนอกจากพี่เป็นนักข่าวแล้วนะ
พี่ยังมีจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ด้วย อืม
บอก บอกข่าวเช้าหัวเขียว เราขาดนักข่าวไหม ที่
โอ้โหพี่คนนี้เดี๋ยวผมจะติดต่อมาเลย
พี่นี่สุดยอดจริงนอกจากทำหน้าที่พลเมืองดี
แล้วทำหน้าที่นักข่าวได้สมบูรณ์แบบ

ใช่แล้วเธอมองในมุมของคนเจ็บได้ไง
ว่าเวลาเราโดนชนไป บางทีเราจำไม่ได้

แต่เขาอยากจะไปดำเนินคดีกับเขาทำยังไงล่ะ

พลเมืองดีแบบพี่สุภาพรซาสุมนี่พูดชื่อให้อีกทีหนึ่งเลย
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจทราบชื่อ
แล้วก็ที่อยู่ของคนขับขี่รถตู้รับส่งนักเรียนแล้วนะ
เดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยจะนัดให้คู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาพบกันเพื่อเจรจาดำเนินคดีครับ